หลายคนให้กำลังใจแล้วก็ติดตาม
วันนี้พี่ตูนวิ่งหรือเหาะไปก็ไม่รู้
เร็วมาก เร็วมากนะฮะ ไวมาก
ถึงแม้จะเป็นหวัดพักไปแป๊บเดียวถึงนครสวรรค์ไม่น่าเชื่อใช่ค่ะ

มีชาวนครสวรรค์เตรียมการต้อนรับอย่างคึกคักนะครับ
โดยเฉพาะสัญลักษณ์พิเศษของจังหวัดนี้คือสะพานเดชาติวงศ์ครับ
แล้วก็ต้องการจะไปร่วมบริจาคเงินรวมทั้งเป็น

ติดตามบริการพร้อมกันได้กับคุณพยุงศักดิ์การสมเกต

ครับผมจุดสะพานเดชาติวงศ์นะครับ
ถือเป็นจุดไฮสำคัญของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ

จะเห็นได้ว่าบรรยากาศตอนนี้บนสะพานเดชาติวงศ์นะครับ
จะมีน้องน้องนักศึกษาจากทางมหาวิทยาลัย
เจ้าพญาและวิทยาลัยอาชีวศึกษาวิทยาลัยนครสวรรค์นะครับ
ได้จัดรำชุดเจ็ดนางฟ้าโปรยดอกไม้

บริเวณสะพานเดชาติวงศ์เข้าสู่จังหวัดนครสวรรค์ให้เป็นสริมงคลครับ
พร้อมกับเตรียมอวยพรเมื่อตูนวิ่งผ่านนะครับ
ทีมงานเก้าคนละเก้าด้วยให้ไปถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยนะครับ
ส่วนการเตรียมความพร้อมการต้อนรับของชาวจังหวัดนครสวรรค์ตอนนี้
ผมอยู่กับอาจารย์พัศกรนะครับ
ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยเจ้าพญานะครับ
ในการเตรียมความพร้อมจัดชุดเจ็ดนางฟ้าครับ

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้การเตรียมความพร้อมเป็นไงบ้างครับ อ๋อ
การแสดงชุดนี้ระบำเจ็ดนางฟ้าได้รับการติดต่อแล้วก็ประสานงาน
จากจังหวัดนครสวรรค์โดยท่านธนาคมจงตีละ
นะคะให้มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาของเรา
ภายใต้การนำของท่านอาจารย์ดรดารัฐศิริเวชกุลวิภาตกัด
ท่านรองอธิการบดีฝ่ายบริหารนะคะ
ก็ให้เรามาเป็นชุดที่ เตรียมเจ็ดนางฟ้ามาต้อนรับคณะของพี่ตูน
เพื่อที่จะนำเข้าสู่เมืองนครสวรรค์นะคะ
อยู่บนสวรรค์ก็คงไม่มีอะไรที่จะดีเท่ากับนางฟ้าของเรานะคะ
มีความสุขนะคะแล้วก็ เดินทางบรรลุจุดหมายนะคะ
โดยที่จะให้นางฟ้าทั้งหมดทั้งเจ็ดองค์ได้โปรยดอกไม้
เพื่อที่จะเป็นเหมือนกับอะไรอะวิ่ง
วิ่งบนกลีบกุหลาบอย่างนี้เหรอฮะ

ในฐานะเราเป็นคนชาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
การวิ่งเพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลครั้งนี้ครับ คงหาคำไหนที่ดีกว่าคำว่าขอบพระคุณไม่ได้นะคะ
ถ้ามีคำไหนที่ดีกว่าคำนี้พวกเราคงต้องใช้คำนั้นนะคะ
แต่ตอนนี้คือคำที่เต็มอยู่ในหัวใจของพวกเราชาวนครสวรรค์แล้ว
คนไทยทั้งประเทศเนี่ยก็คือคำว่าขอบพระคุณจริงๆนะคะสำหรับการที่พี่ตูนทำเพื่อทุกคนนะคะไม่ได้ทำเฉพาะเพื่อตัวเองเลยไม่มีไม่มีการทำอะไรที่เป็นเพื่อตัวเองอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดูจากที่ตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงนครสวรรค์ของเราเนี่ย มีแต่สิ่งที่พวกเรารู้สึกปลื้มปิติแล้วก็ยินดีนะคะอยากจะบอกเป็นตัวแทนของชาวมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาวิทยาลัยนครสวรรค์แล้วก็ชาว
แล้วก็ รักษาสุขภาพให้ตัวเองให้แข็งแรงค่ะ ครับนี่ครับเป็นเสียงนางฟ้าของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ครับนอกจากนี้นะครับยังมีนักศึกษาจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสวรรค์ประชารักษ์นะครับ
นครสวรรค์ประมาณ สามร้อย คน มายืนรอเพื่อให้กำลังใจนะครับและเตรียมบริจาคช่วยเหลือ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ
ขณะที่การวิ่งในเซตที่สามนะครับแดดเริ่มล่มลงตกนะครับ
ด้วยและทางสิบสองประมาณสิบสองกิโลเมตรนะครับมุ่งหน้าสู่จังหวัดกำแพงเพชร
ก็จะถึงจุดพักของวันนี้เป็นเส้นสุดท้ายนะครับ
และจะวิ่งผ่านตัวเมืองจังหวัดนครสวรรค์พอดีนะครับ
โดยล่าสุดตูนบอดี้แลมวิ่งไปแล้วรวมระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตร
จากอำเภอเบตงจังหวัดยาลาโดยมียอดผู้บริจาคเพื่อสิบเอ็ดโรงพยาบาล
ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดร้อยหกสิบห้าล้านบาทแล้วครับ
ครับและนี่เป็นบรรยากาศทั้งหมดที่สะพานเดชาติวงศ์ของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ซึ่งอีกไม่อีกกี่ใจนะครับคุณตูนก็จะวิ่งผ่านจุดนี้
พยุงศักดิ์การสุเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ครับขอบคุณคุณพยุงศักดิ์นะฮะอบอุ่นนะครับ
ในการต้อนรับเข้าสู่ประตูสู่ภาคเหนือแหมนางฟ้ามารอกันเลยนะ

แล้วบอกจะให้โปรยกลีบกุหลาบครับให้วิ่งไปถึงจุดหมายปลายทาง
อย่างปลอดภัยสวยงามแล้วก็สำเร็จ

คือไม่มีคำไหนจะเหมาะกับคำว่าขอบพระคุณ
ถ้าเกิดมีคำมากกว่านี้คงจะพูดกันได้เหมือนกัน
ใช่นะคะซึ่งนอกเหนือจากคุณตูนที่จะวิ่งไปภาคเหนือแล้วเนี่ยนะคะ
ศิลปินดาราหลายพื้นที่ก็มาช่วยระดมทุนด้วย

ส่วนที่ภาคตะวันออกนะคะที่ชนบุรีเนี่ย
คุณเชษสมายบัฟฟาโลวันนี้ตั้งเป้า สิบ ล้านบาท
จะนำเงินร่วมสมทบทุนกับคุณตูนให้ได้

จากวันนี้ที่วิ่งตอนแรก
อยู่ที่เก้าล้าน เก้าจุดหนึ่ง ล้านหน่อย
แต่ว่าท้ายที่สุดก็ทำจนถึงสิบล้านจนได้
อันนี้ยอดล่าสุดกับระยะทางที่ปรากฏบนหน้าจอ

อยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบห้า ล้านเข้าไปแล้ว

อีกต้องไกลแล้วก็อีกต้องหลายวันนะฮะ

ยังมีเรื่องของยอดบริจาคต่างนานาอีกมากมาย
มีการประมูลทั้งรองเท้าทั้งเรื่องของมังกรเงินด้วย

ส่งกำลังใจให้พี่ตูนหน่อยฮะส่งไลน์เข้ามาครับที่หน้าจอของเรานะครับ